พี่เบิร์ดค่ะพี่เบิร์ดค่ะ
พี่เบิร์ดคะ พี่เบิร์ดคะขอ
กล้องไทยรัฐสอง

รอบนะคะ เขาได้จะเจาะรูอย่างนี้เนาะ
หน้าโผล่นะ เรียบร้อยนะคะขออนุญาตนะคะ

ว่าเป็นการ

พี่เบิร์ดครับ
บ

ฝากด้วย ฝากด้วยได้ไหม ได้